ไล่เรียงไปแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้
จนกระทั่ง มีการทยอยกันกลับบ้านไปนะครับของหลายๆกลุ่มที่มาชุมนุมกัน
แต่ว่าหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาสิครับ
ขณะที่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะนอนหลับอยู่
เกิดเหตุการณ์ขึ้นหลายเหตุการณ์ในพื้นที่การชุมนุมใช่ไหมฮะ
ต้องเราพาคุณผู้ชมมาไล่เรียงอีกครั้งหนึ่ง
กับปฏิบัติการก่อนฟ้าสางที่มีการเข้าไป
เคลียร์พื้นที่รอบธรรมเนียบรัฐบาล
ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงสักประมาณตีสองยี่สิบนาทีครับ
ที่บริเวณสะพานมักขวานบรังสรรค์
มีตำรวจชุดควบคุมฝุงชนประมาณหนึ่งกองร้อย
เข้าไปตั้งแถวอยู่ที่บริเวณริมครองพดุงกรุงเกษม

สวมหมวกสวมถุงมือแล้วก็มีกระบองด้วย
ซึ่งทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
มวลชนกลุ่มผู้ชมนุมเองก็ที่อยู่บริเวณดังกล่าว
ตื่นตัวครับนะบางคนอาจจะนั่งหลับพักผ่อนกันอยู่
ตื่นตัวขึ้นมาเลยครับแล้วก็เรียกให้คนอื่นเนี่ยมารวมตัวกันใกล้กัน
แล้วก็มีการตะโกนถามเจ้าหน้าที่ถึงการเข้ามาที่บริเวณนี้ว่ามาทำอะไร
ก่อนที่จะมีตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปพูดคุย
โดยขอให้ทางเจ้าหน้าที่อยู่ในเขตของตัวเองในฝั่งของเจ้าหน้าที่
โดยกลุ่มผู้ชมนุมเองก็จะเดินทางออกจากพื้นที่ภายในเวลาหกโมงเช้า
ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นนะครับนะหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าไปก็มีการทยอยออกจากพื้นที่กันนะฮะ
หลังจากที่มีการเจรจาต่อรองกันเป็นที่เรียบร้อยครับ
กลุ่มผู้ชมนุมก็ได้กลับเข้าไปในพื้นที่ของตนเอง
ส่วนตำรวจชุดควบคุมฝุงชนก็เก็บอุปกรณ์แล้วก็เดินเท้าเข้าไปในซอยถนนลูกหลวง
ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่มีรถตู้ของตำรวจขับเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งด้านข้างของธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ก็ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ
จากนั้นล่วงเลยมาถึงสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมาครับ
ท่านนายกได้มีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทันทีที่มีการออกประกาศนะฮะทางด้านของทนายอานนท์นำพาแก่นำคนสำคัญก็ได้ประกาศเลยครับ
ขึ้นเวทีใช้เครื่องขยายเสียงให้มวลชนออกจากพื้นที่ให้มวลชนเนี่ยเดินทางออกจากถนนนางเลิ้งแล้วก็นัดหมายกัน
เดี๋ยวจะไปรวมตัวกันอีกครั้งเย็นวันนี้ที่บริเวณแยกราชประสงค์ในเวลา สิบหกนาฬิกา
เพราะฉะนั้นต้องจับตานะคะว่าการจับกลุ่มแกนนำไปทั้งทนายอานนท์ทั้งเพนกวินเนี่ยจะเป็นการเติม ไฟในกองฟืนหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้เขานัดรวมตัวกันสี่โมงเย็นที่ราชประสงค์ใช่ไหมคะ
เอาล่ะลำดับเรื่อยมาค่ะคุณผู้ชมต่อจากที่คุณทัศนัยบอกไปนะคะความตึงเครียดเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้น
เมื่อตำรวจในชุดปราบจลาจลแล้วก็ควบคุมฝูงชนพร้อมโล่และอาวุธสืบเท้าเดินเท้าเข้าไป
ตำรวจประกาศกล้าวเลยค่ะบอกว่าหากไม่ยอมออกจากพื้นที่จะมีการจับกุมทันที
แล้วก็มีบางช่วงด้วยนะคะที่เจ้าหน้าที่เกิดการปะทะกับมวลชน
มีการยื้อยุดฉุดกระชากันเดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้กันหน่อย

ต่อมาช่วงตีห้าเจ็ดนาทีค่ะคุณผู้ชม
ที่สุดแล้วตำรวจก็นำหมายจับเข้าจับกลุ่ม

นี่ค่ะทนายอานนท์นำพานะคะโดยจะมีการส่งตัวไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ตัวของทนายอานนท์เนี่ยอยู่ที่ กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนะคะ
ที่จะถูกส่งตัวไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ส่วนนายพระฤทธิวารักษ์หรือว่าเพนกวินตำรวจนอกเครื่องแบบก็มาจับกลุ่มตัวไป
ตอนที่มีการสลายการชุมนุมนะคะ
มาเวลาตีห้าครึ่งค่ะตอนนั้นเนี่ยเหลือกลุ่มผู้ชุมนุมสักประมาณหนึ่งร้อยคน
ตำรวจได้มีการตั้งแถวดันมาจนถึงบริเวณแยกอุรุพงศ์ทางขึ้นทางด่วนยมราช
กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศให้ทุกคนกลับบ้าน
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนก็ยังไม่ยอมกลับค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมออกไปเรื่อยนะคะ
จนกระทั่งตามรายงานข่าวบอกว่า หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สักครู่ที่ผ่านมาตำรวจควบคุมตัวแกนนำแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมไปกว่าห้าสิบคน
ไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าที่สุดแล้ววันนี้เนี่ยแกนนำถูกจับกลุ่มหมดแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้ทนายอานนท์ประกาศก้าวเลยว่าถ้าเกิดว่าแกนนำกลุ่มนี้โดนจับกลุ่มไป
เดี๋ยวรอดูว่าสี่โมงเย็นวันนี้ที่ราชประสงค์จะมีอะไรเกิดขึ้นค่ะ